ยิงที่โคราชผ่านมาห้าเดือนแล้วนะฮะ

ซึ่งคนคนนี้นอกจากได้รับบาดเจ็บนั้น

เพราะว่าอยู่หน้าห้างตรงจุดเกิดเหตุ
ลงจากรถจักรยานยนต์พยายามไปช่วยเหลือคนอื่น

นั่นก็คือน้องเนยนะครับหรือว่านายจิรัติการนอบไทยนะครับ
ก็อยู่โรงพยาบาลเกือบห้าเดือนรักษาตัว
แล้วก็กำลังใจทั้งคนโซเชียลที่ส่งเข้าไป
ปรากฏแม่ของน้องเนยให้น้องเนยอ่านทุกวันทุกวันเลยนะ

กระทั่งสองวันก่อนน้องเนยออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว

แต่เมื่อวานนี้น้องเนยก็เข้าไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
เพราะว่ามันมีอาการเหมือนปวดท้องให้คุณ
ท้องเนี่ย หมอต้องใส่ใจมากนะครับเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือก่อนหน้านั้นในการรักษาน้องเนยถูกยิง
แล้วก็มีบาดแผลในลำไส้ด้วยนะหมอต้องเปิดช่องท้องนะครับ
แล้วก็ต้องเอาลำไส้ออกมาจากนอกช่องท้องก่อนนะครับ
หลังจากนั้นจะต้องมีการล้างลำไส้อยู่บ่อยครั้งเย็บแผล
แล้วก็จะต้องทำศัลยกรรมลำไส้นะครับ
ตอนนี้นะฮะก็ต้องตรวจอาการตรงนี้อย่างต่อเนื่อง
กลัวเรื่องของการติดเชื้อส่วนเรื่องของแขนเห็นไหมฮะ
น้องเนยต้องทำกายภาพเรื่องแขนซ้ายเพราะแขนซ้ายเนี่ย
คมกระสุนของอาวุธสงครามยิงนะครับ
จนกระทั่งมีอาการบาดเจ็บอย่างหนักนะครับ
เมื่อวานไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกรอบเรื่องของบาดแผลในท้องในช่องท้องเนี่ยนะฮะ
แต่ทีนี้ไปตรวจมาเมื่อวานคุณหมอบอกเออไม่เป็นอะไรปลอดภัยดีนะครับ
แต่ก็นัดให้กลับมาตรวจเรื่อยเมื่อวานี้น้องเนยก็เลยกลับบ้านได้
และทีนี้ครับวันนี้ทีมผู้สิทธิ์ของเรานะฮะ
ก็เดินทางไปที่บ้านของน้องเนยบ้านเล็กที่
ที่หมู่บ้านสิริสุขวิลเลจที่ตำบลหนองจบกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็ภาพอย่างที่เห็นแหละฮะแม่ของน้องเนยแล้วก็น้องชายน้องเนย
รวมถึงน้องเนยเนี่ยกำลังอยู่ในบ้านทำกายภาพบำบัดน้องเนยอยู่นะครับ
โดยเฉพาะแขนซ้ายมันต้องเหยียดให้ตรง
แล้วน้องเนยก็มาสตาร์ทรถคันนี้ให้ดูนะครับ
เนยบอกว่ารถคันนี้เป็นรถยนต์คันแรกที่ใช้เงินจากน้ำพักน้ำแรงในการทำงาน
ซื้อมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วแล้วก็รักมาก
อยากจะแข็งแรงเร็วแล้วก็กลับมาขับรถคันนี้ให้ได้นะครับ
เพราะว่าทุกคนต่างก็เข้าไปช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นั้นทั้งสิ้น
ทุกคนเป็นฮีโร่เหมือนเขาหมดเลยนะฮะ
ทีนี้กำลังใจเราก็ยังคงหลั่งไหลให้น้องเนยอยู่นะครับ
เพราะว่าให้เขามีอาการที่ปกติโดยเร็วนะครับ
สภาพร่างกายนะเพราะว่าน้องเนยผอมลงเยอะเลย

เพราะว่าเดี๋ยวเดือนกรกฎานี้น้องก็ต้องไปหาหมออีก

เดี๋ยวคืบหน้ายังไงเรารายงานให้คุณผู้ชมทราบด้วยนะคะ